ช่วงนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ
มีรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกแป้งมันมาเต็มคัน
ประสบเหตุนะฮะพลิกคว่ำบนเขาโทนที่จังหวัดปราจีนบุรี
ทำให้คนขับนั้นถูกไฟคลอกเสียชีวิต
คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเบรกแตกขณะที่ลงเขานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณสักตีห้าสิบห้านาที
เมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานะครับ
บริเวณหลักกิโลเมตรที่สองร้อยสิบก่อนถึงสารโทนสามร้อยเมตร
ในพื้นที่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
มีการได้รับแจ้งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ตำรวจสพวังขอนแดงเข้าไปตรวจสอบพบ
เพลิงกำลังลุกไหม้รถพ่วงยี่สิบสองล้อเป็นรถบรรทุกพ่วง
ไม่ทราบยี่ห้อสีเขียวทะเบียน เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สาม กรุงเทพมหานคร
สภาพนี่หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่เลยครับ
ทางด้านของดับเพลิงก็ฉีดน้ำอยู่นาน
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แล้วก็ใช้รถไถไปไถแป้งมันที่มันกระจายเต็มพื้นออกไป
เพราะว่ารถคันนี้บรรทุกแป้งมันมาเต็มคัน
มันก็เต็มไปหมดเลยนะครับ
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลให้การจราจรช่วงขาลง
จากจังหวัดนครราชศรีมาติดขัดเป็นทางยาว

ตั้งแต่ตีห้านะถึงแปดโมงครึ่งนะฮะ

พอเพลิงสงบเนี่ยตรวจสอบในซากรถโอ้โห
ไปพบร่างของผู้เสียชีวิตหนึ่งศพในรถครับ
กู้ภัยสัจพุทธธรรมกบินบุรีก็ช่วยกันนำร่างออกมา

ถูกเพลิงไหม้ดำเป็นต่อตะโกเลย
แล้วก็นำเอาไปส่งชนสูตรที่โรงพยาบาลนาดีครับ
เต็มคันจากนครราชศรีมา

พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็เป็นทางวงเขา
รถน่าจะมีปัญหาเรื่องของเบรกเบรกแตกครับ
คนขับไม่สามารถจะควบคุมรถได้แล้วก็เป็นทางลงด้วย
รถก็เลยพลิกคว่ำแล้วก็เกิดเหตุไฟไหม้
แล้วก็คลอกคนขับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ